ตอนนี้ พูดได้ว่าอยู่ในกระบวนการของรัฐสภาครับ โอเคครับ ค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
เอาอะไรในรถนะครับผมจะไปเติมน้ำมันแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมวนไปด้านหน้าพี่ผมมาอีกทางนะพี่
เนี่ยครับ
เอ็มถ่ายไหมส่งให้